มาดูภารกิจของตำรวจปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ไปไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดโอ้โหระทึกมากเหมือนในหนังเลย

โอ้โหเหมือนในหนังไหมคะ
ชีวิตของพี่ตำรวจปศนี่เสี่ยงจริงนะ
เสี่ยงมากเสี่ยงมากค่ะคุณผู้ชมทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจับกระบวนการค้ายาเสพติดได้รู้ไหมคะ
ยาบ้ากี่เม็ด ห้าล้านสี่แสนเมตร
โอ้โห ห้าล้านสี่แสนเมตร

คิดดูนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดไปแล้วเอาไปขายให้กับเยาวชนคนทั่วไปเนี่ย
มันจะทำลายล้างสังคมขนาดไหนไอ้ห้าล้านกว่าเม็ดเนี่ยนะคะ
เป็นผลงานของตำรวจปราบรามยาเสพติดค่ะ
เขาใช้รถสามคันไล่ประกบแล้วก็บีบให้ผู้ต้องหาเนี่ย
คือขับรถลงข้างทางไล่กันฝุ่นตลบแบบนี้นะคะ
จากนั้นก็เข้าไปสกัดทางหนีไว้แต่ผู้ต้องหาพยายามขับรถหนี
ตำรวจไม่รอช้าค่ะขับรถพุ่งชนไม่ให้หนีไปได้นะคะ
สุดท้ายผู้ต้องหาต้องยอมจำนวนแบบนี้นี่
หลังจากจับได้แล้วพามาที่ท้ายกระบะมาตรวจสอบดูซิ
ถุงสีดำแบบนี้ ยี่สิบเจ็ด กระสอบแกะออกมา
ยาบ้าทั้งนั้นเลยอะห้าล้านสี่แสนเมตรค่ะ
ตำรวจบอกว่าจริงแล้วไม่ใช่คันนี้คันเดียวนะคะที่มีการสกัดจับ
เป็นคนขับรถนำทางและสำรวจด่านตรวจของตำรวจ
เจ้าหน้าที่ค่ะติดตามเครือข่ายนี้มานานแล้ว
กระทั่งไปพบรถต้องสงสัยสองคันขับมาจากลำปาง
อำเภอตากฟ้านครสวรรค์แล้วก็ผ่านมาที่ชายนาฏ
สิงห์บุรีพอเข้าสิงห์บุรีเนี่ยแสดงตัวจับกลุ่มเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วได้ผู้ต้องหาสามรายแล้วก็ยาบ้ากว่าห้าล้านเมตรนะคะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มนะคะ

มีการแถลงข่าวร่วมกับทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
บอกว่าจับกลุ่มยาเสพติดห้าคดีรวมผู้ต้องหาทั้งหมดสิบห้ารายยึดของกลางยึดของกลางเป็นยาบ้า
กว่า ห้าล้านหกแสนเมตรนะคะกัญชาอีกกว่า หนึ่ง ตันพร้อมกับยาเสพติดชนิดอื่นๆ
ของกลางเพียบเลยค่ะของกลางเพียบเลยนะคะ
นี่คือภารกิจของตำรวจปรับปรามยาเสพติดนะคะ
โทษยิบประหารนะเพราะว่ายาเสพติดมูลมหาศาลเหลือเกิน นะคะ